คุณแม่ท่านหนึ่งเสียชีวิตจากโรคโควิดลูกชายค่ะ
ไม่มีโอกาสแม้จะร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
เจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนกลางในการประสานโทรศัพท์
ให้ลูกชายสั่งลาผ่านเสียงโทรศัพท์

กับแม่ได้ครับ ครับ แม่ แม่ไปสู่สุคตินะแม่ แม่ไม่เข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะ ไปไหว้พระจุฬามณีนะแม่นะ แม่ไม่ต้องทนแล้วนะแม่ แม่ไม่ลำบากอีกแล้วนะ

ขอไว้สบายนะแม่
พี่ชายขอบคุณมากนะครับ

ครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
พี่แป๊ะคือเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนกลางนะคะ
โทรศัพท์ให้ลูกชายเนี่ยสั่งลาคุณแม่ที่เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

ท่านเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้านะคะ

คุณผู้ชมทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
แน่นอนชาวเน็ตคือมาแสดงความเสียใจ
บอกว่าคุณแม่ท่านไปสู่สุขติแล้วนะคะ
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยโดยเฉพาะลูกชายเองเนี่ย

เพราะว่าเป็นลูกสาวเปิดคลิปคำสั่งเสีย

ก่อนที่แม่เธอจะจากไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ที่เราเคยรักกัน แต่สักวัน เดี๋ยวแม่ก็หายแล้วเอ้ยเอ๋ ย ฉัน สัญญาทันทีที่โลกใบ
นี้ หยุดหมุน แล้วไม่มีดวงดาว
ว และดวงจันทร์ ทันทีที่เมฆบนฟ้า

ไม่ต้องห่วงหนูจะดูแลน้องเอง

ลูกสาวเป็นคนเอามาโพสต์เอาไว้ในแอปติ๊กต๊อก

แม่ต้องป่วยเป็นโควิดสิบเก้านะครับ

แต่อาการท่านสุดหนักสุดหนักลงเรื่อย
โทรไปหน่วยงานไหนก็บอกว่าท่านต้องรอก่อนนะฮะ
กระทั่งวันหนึ่งแม่ได้เตียง

ได้กินยาตัวอื่นนอกจากฟ้าทลายโจรนะฮะ

แต่ปรากฏว่าแม่อยู่โรงพยาบาลได้แค่วันเดียว
แม่ของเธอก็เสียชีวิตครับ
สัญญากับแม่บอกว่าจะดูแลน้องอีกสามคนให้ดีที่สุด
จะทำให้เต็มที่เต็มความสามารถของเธอ
ขอให้แม่อย่าห่วงเลยนะครับ

คือคนที่อยู่ด้วยกันมาอยู่ดีก็ต้องจากไปจากสถานการณ์ลักษณะแบบนั้น
เมื่อวานนี้มียอดคนตายในบ้านนะครับที่สบคออกมาแถลงนะฮะ

เยอะมาก ชีวิตใครที่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้มันเจ็บปวดรวดร้าวใจ
ไม่ทันได้มีการสั่งลากัน